อีกหนึ่งเรื่องของวงการฟุตบอลไทยนะครับนอกเหนือจากข่าวของเลสเตอร์ที่เป็นความสำเร็จของทีมไทยนะครับ
คนไทยที่บริหารทีมก็ดูกันหน่อยนะครับว่าเรื่องราวเมื่อวานสำหรับธีรทรบุญมาทันนะครับ
ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะใช้งานได้ตอนเลขสองนะครับดังนั้นหลายคนคาดการณ์ว่า
น่าจะลงเล่นกับบุรีรำต่อซะหน่อยนะครับในช่วงโปรแกรมที่เหลือครับ
ซึ่งก็มีรูปลงบนโลกโซเชียลนะครับมีภาพหลุดของธีรทร
ถ่ายรูปคู่กับตาสโมสรของเมืองทองหลังจากที่บุรีรำนั้น
แถลงการยืนยันว่าปล่อยตัวเจ้าอุ้มให้กับทีมคู่ปรับตลอดการอย่างเมืองทอง
ชนิดที่ช็อกแฟนบอลแล้วก็ช็อกวงการฟุตบอลไทยเหมือนกันครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าธีรทรนั้นถ้าไปต้องไปเล่นในยุโรปเท่านั้นนะครับ
หรือว่าไปเล่นในหลีกต่างแดน ในช่วงบ่ายสามนะครับของวันนี้
เมืองทอยเต็ดนั้นก็มีการส่งหนังสือเชิญสื่อในการร่วมแถลงข่าวเปิดตัว
จะยังไม่สามารถลงเล่นให้กับเมืองทองได้นะครับ
จนกว่าศึกโตต้าไทยพรีเมอร์ลีกนั้นจะเข้าสู่เลขสองในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ
อุ้มเองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับส่วนตัวของเขา
พูดถึงความรู้สึกตลอด หก ปีครึ่งที่อยู่กับบุรีรำว่าขอบคุณนะครับ
เขาใช้คำว่าคุณพ่อเนวินเลยนะครับแล้วก็คุณแม่ตายกรุณาธิชอบ
ที่ให้กำลังใจดูแลเป็นอย่างดีจนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการทีมคุณทัศเทพพิทักษ์คุณศิลป์นะครับ
ตาฟโค้ดและแฟนบอลบุรีรำทุกคนที่มีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ทุกแชมป์ในเมืองไทย

ก่อนหน้านี้ครับเคยมีคำถามว่าธีรทรนั้นพร้อมแค่ไหนในการไปเล่นลีกต่างแดนนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณเกริกชัยคุณโทนั้นเคยไปถามมาแล้วนะครับ
เราลองย้อนไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับกับคำถามคำถามนี้ว่าธีรทรพร้อมแค่ไหนในลีกของยุโรปครับ
คำถามนี้มากี่ทีก็ต้องถาม เพราะว่าธีราทรคือนักเตะที่ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เป็นกัปตันทีมชาติไทยก็ต้องเก่งที่สุด
โอกาสที่จะเห็นธีราทรในการที่จะไปเล่นในลีกอื่นนี่มีไหมครับ แล้วก็มีทีมอื่นเข้ามาให้ความสนใจไหม
ก็มันก็มีโอกาส แต่ อุ้มต้องปรับตัวกว่านี้อีกเยอะ ผมพูดตรงๆนะครับ ผม ใครก็รู้ว่าไอ้อุ้มลูกรักผม แต่ว่าปัญหาตอนนี้ ครับ
ไปเล่นลีกยุโรป หรือลีกที่ใหญ่กว่า ไทยลีก สามจุดนี้ธีราทรต้องปรับ
คำถามนี้ไม่ได้เอามาเล่าใหม่เพื่อเป็นกระแสแต่ว่าสิ่งที่คุณเนวินพูดนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่กลับมาตอบคำถาม
ให้กับคุณผู้ชมหรือแฟนบอลที่สงสัยว่าทำไมธีรทรนั้นถึงถูกขายให้กับเมืองทองยูไนเต็ด
หนึ่ง เพราะว่ายังไม่มีสโมสรต่างแดนติดต่อมาในช่วงเวลาที่ต้องการขายตอนนี้
และสองคือสิ่งที่คุณวินตอบว่าธีราทรยังขาด สาม ประเด็นที่จะไปในลีกต่างแดนอยู่นะครับ
ส่วนผู้เล่นที่มีข่าวว่าจะมาแทนที่ธีรทรบุญมาทันที่ผมพูดแต่เมื่อวานคือคนนี้ครับ
อับดุลฮาฟิส บือรายเห่งนะครับซึ่งเป็นแบ็คซ้ายจอมบุกวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าของฉายามาเซโลมือนารอจากนารายูเนเต็ดครับ
ทีมในหลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองก็มีคิวจะอุ่นเครื่องกับบุรีรำด้วยนะครับ
ในวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนนี้ที่จังหวัดนราธิวาสก็ต้องดูว่าจะเป็นการเช็คฟอร์ม
หรือว่าเห็นชัดเจนหรือเปล่าว่านี่คือตัวแทนของเจ้าอุ้มจริงหรือไม่ครับ ปิดท้ายเรื่องของการปลดโค้ชนะครับ
ก็มีอย่างต่อเนื่องเมื่อวานเราบอกไปแล้วนะครับล่าสุดก็มีการแถลงการเป็นทางการจาก บี ซี เทโรนะครับ
ปลดทางบลังโกสบียานิชกุนซือชาวเซอร์เบียจะทำผลงานได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเช่นเดียวกับนครราชสีมานะครับปลดทางคัมเบซูกาโอครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นหลังจากพาทีมทำผลงานอยู่อันดับสิบหก
และชนะเพียงสองเกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ครับ